สหรัฐอเมริกาได้จัดอันดับประเทศไทยเอาไว้ในบัญชีกลุ่มที่มีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาในระดับสูงนะครับ
แล้วก็มองว่ารัฐบาลไทยไม่ได้ให้ความสำคัญในการปราบปราม
แต่ว่าไทยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับแล้วก็พยายามที่จะแก้ไขปัญหานี้มาโดยตลอด
โดยเพิ่มบทบาทให้หลายหน่วยงานมีอำนาจในการปราบปรามมากขึ้นอย่างรอบด้าน
อย่างเช่นเมื่อช่วงบ่ายวันนี้ที่พัทยานะครับก็ได้มีการจับกลุ่มสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาล็อตใหญ่
หลายรายการมูลค่าความเสียหายกว่า สิบ ล้านบาท
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทีมข่าวเฉพาะกิจลงพื้นที่สำรวจตามบัญชีของกอรมน.
ซึ่งเป็นพื้นที่เป้าหมายที่มีการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาสูงสุด
ถือเป็นพื้นที่สีแดงทั้งหมด สี่สิบเอ็ด แห่งใน ยี่สิบเอ็ด จังหวัด
และนี่คือแหล่งการค้าและแหล่งการท่องเที่ยวย่านพัทยาใต้

ทีมข่าวเดินดูสินค้าภายในร้านบริเวณเลียบชายหาดพัทยา
ซึ่งเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่จำหน่ายสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
พบภายในร้านมีกระเป๋าหลายรูปแบบระบุชื่อแบรนด์ดังหลายแบรนด์
แต่เมื่อตัดสินใจซื้อกลับไม่มีผู้แสดงตัวว่าเป็นเจ้าของร้าน
ทั้งที่ก่อนหน้านี้ทีมข่าวสังเกตว่ายังขายให้กับชาวต่างชาติอยู่
มันลงอยู่แต่ไม่รู้ใครไงมันแปลกหน้าเยอะ เขาไม่ขายหรอก ไงเขาไม่แสดงตัวหรอก เชื่อพี่ดิ อ๋ อ เวร คือก็จะขายแต่ต่างชาติไปเลย ใช่ เขาโดนล่อซื้อบ่อยไง เรื่องเรื่องอะนะโดนล่อซื้อบ่อย ไม่มีใครก็ขายหรอก เวร งั้นหนูไม่ต้องรอนะ เชื่อพี่ดิไม่ต้องรอใครขายหรอก เออ จริงเหรอ รุ่งขึ้นอีกวันทีมข่าวย้อนกลับไปสำรวจที่ร้านเดิม
ปรากฏว่าได้เปลี่ยนกระเป๋าอื่นมาวางจำหน่ายแทนยี่ห้อแบรนด์เนม
ชี้ให้เห็นว่าผู้ค้ารู้ดีว่าสินค้าที่จำหน่ายอยู่นั้น
เป็นสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
และมีการระมัดระวังตัวไม่ให้ถูกจับกลุ่ม
ทีมข่าวเกาะติดภารกิจของชุดปฏิบัติการพิเศษกรมการปกครอง
ร่วมกับฝ่ายปกครองอำเภอบางละมุง
และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
เพื่อเข้าจับกลุ่มเป้าหมายใหญ่ภายในห้างสรรพสินค้า
และแหล่งการค้าชื่อดังบริเวณชายหาดพัทยา
ซึ่งเป็นอีกเป้าหมายที่เข้าข่ายเป็นผู้จำหน่ายสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญารายใหญ่
โดยสามารถจับกลุ่มร้านค้าได้ทั้งหมด สามสิบหก ร้าน
ของกลางทั้งกระเป๋าเสื้อผ้ารองเท้านาฬิกาข้อมือได้กว่า หนึ่งหมื่น ชิ้น
มูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่าสิบล้านบาท
ซึ่งผู้ค้าทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาตามพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า
ส่วนของกลางเมื่อคดีสิ้นสุดแล้วจะถูกทำลายทิ้ง
การจับกลุ่มครั้งนี้ถือเป็นครั้งแรกที่บูรณาการร่วมกันหลายหน่วยงาน
ตามแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
ซึ่งให้หน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนรวมทั้งสิ้น ยี่สิบเอ็ด หน่วยงาน
ทั้งผู้นำเข้าผู้ค้าตามท้องตลาดรวมทั้งผู้ค้าในโลกโซเชียลมีเดีย
หลังจากนี้ผู้ประกอบการต้องปรับทัศนคติและศึกษากฎหมายเบื้องต้น
เพื่อไม่ให้กระทำความผิดซ้ำอีก ว่าทุกคนรู้นะครับว่ามันเป็นสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา แต่อาจจะยังไม่รู้ว่ามันมีผล
กระทบต่อประเทศชาติอย่างไรนะฮะว่ามันจะอาจจะนำไปสู่การแซงชั่นทั้งทางเศรษฐกิจสังคมการเมืองได้ในอนาคตนะครับตอนนี้มันใกล้เข้ามาแล้วนะครับมันมีผลกระทบต่อคนไทยทุกคนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคงต้องปรับครั้งอย่างแรกเลยปรับทัศนคติก่อน นะฮะปรับทัศนคติในเรื่องของของการทำมาหากินเนี่ยโอเคถ้าเราบอกว่าทำมาหากินนะครับ ขายยาเสพติดก็ทำมาหากินนะ นะฮะต้องเข้าใจก่อนนะครับ

อันนี้เช่นกันนะครับไม่ใช่ผิดเฉพาะกฎหมายบ้านเรานะครับ
กฎหมายต่างประเทศเขาก็ผิดนะครับ

ให้การละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเป็นสิ่งถูกต้องนะครับ
สำหรับผู้ที่กระทำความผิดด้วยการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญานั้น

คือพระราชบัญญัติเครื่องหมายการค้า
ซึ่งมีโทษสูงสุดคือจำคุก สี่ ปี ปรับ สี่แสนบาท

ที่มีโทษสูงสุดคือจำคุก สอง ปี ปรับสูงสุด ห้าแสน บาท
นอกจากนี้ผู้อำนวยการส่วนกำกับสืบสวนและปราบราม
ยังระบุว่าผู้ที่มีส่วนสำคัญในวงจรการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
คือผู้บริโภคที่แม้กฎหมายจะยังไม่ได้เอาผิด
แต่ก็ควรมีจิตสำนึกไม่สนับสนุนสินค้าเหล่านี้
เพื่อไม่ให้เกิดเป็นปัญหาอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
กระทบความมั่นคงของประเทศไทยในอนาคต